ขณะที่ผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เดินทางไปดูศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติที่ประเทศญี่ปุ่น
เพื่อที่จะหวังนำวิทยาวิทยาการมาพัฒนาศูนย์ฝึกของไทยนะครับ

ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงคุณหญิงปัธมาลีสวัสดิตระกูล
ในการสร้างศูนย์ฝึกกีฬาของประเทศไทยโดยมีนายยาซูฮิโรนากาโมริ
ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศญี่ปุ่น
เป็นผู้ให้ความรู้และนำคณะเยี่ยมชมส่วนต่างที่มีการฝึกกีฬากว่า ยี่สิบ ชนิดครับ
โดยดรกล้องศักดิ์เปิดเผยว่าได้เห็นวิทยาการของญี่ปุ่นหลายด้านนะครับ
ตั้งแต่ระบบของการฝึกที่มีมาตรฐานอย่างมากอีกทั้งศูนย์ฝึกของญี่ปุ่นนั้น
สร้างบนพื้นที่หนึ่งแสนตารางเมตรก็ถือว่าใกล้เคียงกับแผนงานของไทย
และที่น่าสนใจก็คือญี่ปุ่นนั้นมีการฝึกซ้อมภายใต้สถานการณ์จริง
ก็คือกำหนดเวลาซ้อมในเวลาไทม์โซนที่เป็นเวลาของประเทศ
ที่จะต้องไปแข่งขันจริงรวมไปถึงการซ้อมในอุณหภูมิภาคพื้นจริง
แล้วก็ยังมีเรื่องของโภชนาการที่นักกีฬาแต่ละคนจะศึกษาด้วยตัวเองได้ว่า
ขาดสารอะไรและต้องเพิ่มเติมอะไรเข้าไป
ส่วนศูนย์ฝึกของไทยครับคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ใน สามถึงสี่ ปีจากนี้
โดยมีญี่ปุ่นนี่แหละครับเป็นต้นแบบ
เริ่มต้นมาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นนะครับ
เขาก็เล่าให้ฟังถึงอุปสรรคต่างๆด้วยนะครับกว่าที่จะ มาถึงวันนี้
การบริหารจัดการก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมีการเรียนรู้นะครับ
เพราะว่าจะต้องมีการดูแลนักกีฬานะครับเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ศูนย์ที่นี่เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ เป็นการปรับสภาพนักกีฬาด้วย
อย่างเช่นถ้าเกิดเขารู้ว่านักกีฬาจะไปแข่งที่ริโอนะครับซึ่ง เวลาแตกต่างจากที่ญี่ปุ่น
เวลาการฝึกซ้อมเขาก็จะปรับให้เป็นเวลาเดียวกับที่ริโอเลย
รวมถึงเรื่องของการเก็บตัวในห้องที่ปรับบรรยากาศปรับความดันปรับอะไรต่างๆเนี่ย
ให้เหมือนกับบรรยากาศที่เขาจะไปแข่งที่เมืองต่างเลยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็ยังขาดอยู่นะครับ
เรื่องของโภชนาการนี่เรายังยังต้องทำงานอีกเยอะนะครับกว่าจะมาไกลถึงแบบที่ญี่ปุ่นเขาทำได้
ประเทศญี่ปุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นแม่แบบที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสถิติในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก
ที่บราซิลนักกีฬาญี่ปุ่น สี่สิบ จาก สี่สิบเอ็ด คนที่คว้าเหรียญรางวัลได้ต่างก็ผ่านการฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติแห่งนี้มาแล้วทั้งสิ้นครับ